ดิฉันขอให้คุณทั้งสองคนยกมือขึ้นมา
นับนิ้วซิคุณมีทั้งหมดกี่นิ้ว แล้วเท้าล่ะ ปกติเราจะมีนิ้วมือสิบนิ้วเท้าสิบแต่ทีนี้จะพาไปดูที่จังหวัดชลบุรีทำไมต้องงงขนาดนั้น จะพาไปดูที่จังหวัด สิบค่ะ สิบค่ะ งงฮะ

คุณแม่วัยสาวอายุ ยี่สิบสาม ปีท่านหนึ่งปวดท้องคลอดลูกกระทันหันค่ะ

ออกมาเป็นเพศหญิง แข็งแรงสมบูรณ์น่ารักดีเลย แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ นับนิ้วดูแล้วเนี่ย นิ้วมือนิ้วเท้ารวมกัน น้องมี ยี่สิบสี่ นิ้ว มันเกินมาสี่ อะ นี่คือนาทีทำคลอดนะคะ อืม
นี่แหละค่ะทำคลอดกันริมถนนสายสามสี่สี่
หน้าโรงเรียนจุฬาพรราชวิทยาลัยที่อำเภอบ้านบึงเลย
เป็นหน่วยกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงแล้วก็กู้ชีพจากโรงพยาบาลบ้านบึงนะคะ
มาทำการช่วยเหลือแล้วก็ทำคลอดให้กับนางสุนิสา
นามศักดิ์อายุยี่สิบสามปีบนรถกระบะอีซูซูทะเบียน
ผอพึ่งทอทหาร สองสองแปดเก้า ชลบุรี ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆ
เด็กก็คลอดออกมาอย่างปลอดภัยเป็นทารกเพศหญิงผิวขาวผมดกดำ
สมบูรณ์แข็งแรงน่ารักค่ะ น้ำหนักเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย กรัม
น้องเนี่ยร้องดังลั่นเลยนะกู้ชีพเขาก็ตัดสายสดือ
แล้วก็นำผ้ามาเช็ดทำความสะอาดตรวจสอบความเรียบร้อย
นับนิ้วนับเท้าเอ้า น้องมีนิ้วมือข้างละหกนิ้ว
นิ้วเท้าอีกข้างละหกนิ้วรวมกันเป็นยี่สิบสี่นิ้วค่ะ
หลายคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ชาวบ้านที่มาดูเนี่ยก็แบบตื่นเต้นกันไปตามตามกันว่าอุ้ย
ทำไมน้องมีนิ้วเยอะจัง ครับ
สองข้างเลย แม่เขาไม่ได้ปาดคอ ใช่ หกเลยเหรอ แม่มีหกป้านิ้ว นิ้วเท้าแม่มีกี่นิ้ว เท้าก็

คือบอกว่าคนแม่ที่เพิ่งคลอดเนี่ยยังตื่นเต้นอยู่คล้ายจะเป็นลมระหว่างที่ลูกสาวเบ่งคลอด
ก็บอกว่าลูกสาวตั้งท้องคลอดหลานคนนี้เป็นคนที่สามแล้ว
ดีใจที่หลานออกมาอย่างปลอดภัย
ส่วนเรื่องนิ้วมือนิ้วเท้าข้างละหกนิ้วเนี่ย

ก็แม่ของเขาเรียกว่าอะไรต้องเป็น

เท่ากันหมดเป็นกรรมพันธุ์มาทอดกันมา
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับกู้ภัยเป็นอย่างมากนะคะ
หลายคนพูดเลยว่ามาแล้วล่ะงวดนี้

แล้วเขาบอกว่าจะเอาทะเบียนรถทำคลอดมาเป็นเลขเด็ดในงวดที่จะถึงนี้ด้วยจ้

น้องมียี่สิบสี่นิ้ว

อีกนิดนึงก็ครบศูนย์ถึงเก้าแล้วเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวเราว่ากันช่วงกลางเดือนนะครับ